ประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมรัฐมนตรี

พรุ่งนี้จะมีการเปิดประชุมอย่างเป็นทางการ
เราไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้พร้อมกันครับ
คือการรับเนปานนั้นเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ สามสิบสี่ อย่างเป็นทางการ

รวมถึงการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามเป้าหมายของสหประชาชาติ
ซึ่งไทยจะใช้โอกาสนี้เสนอแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เพื่อพิจารณาเป็นแนวทางหนึ่งในการบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน
ในอีก สิบห้า ปีข้างหน้าครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกในการติดต่อประสานงานด้วย
เนื่องจากว่าขณะนี้มีเพียงสำนักเลขาธิการชั่วคราวที่คูเวต
โดยระบุว่าคูเวตนั้นเสนอตัวให้ตั้งสำนักเลขาธิการถาวรขึ้นในประเทศ
ซึ่งก็คาดว่าจะมีการรับรองในที่ประชุมต่อไป
เข้ามาร่วมมือกันได้ครับ
สิ่งที่ท้าทายก็คือว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันและความร่วมมือเนี่ยมันดำเนินไปพร้อมๆกัน
ก็คือว่าภายท่ามกลางความแตกต่างความไม่เหมือนกันเนี่ย
เราสามารถที่จะดึงจุดแข็งของประเทศต่างๆในทวีปเอเชียเนี่ยให้ให้มารวมกันได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท้าทายเราก็ได้เปลี่ยนเป็นโอกาสไปแล้ว
ซึ่งมันก็จะเป็นอันหนึ่งในการส่งเสริม ในแง่การพัฒนาสันติภาพและความมั่นคงของของโลกโดยรวม
รัฐบาลไทยในขณะนั้นเป็นผู้ริเริ่มครับเพื่อเป็นเวทีในการส่งเสริมความร่วมมือประเทศในเอเชีย
โดยให้ความสำคัญต่อความร่วมมือสร้างความเชื่อมโยงในภูมิภาค ความมั่นคงทางพลังงานและอาหาร
นวัตกรรม การท่องเที่ยว และวัฒนธรรม รวมไปถึงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยนายวิทยวัฒน์นั้นนะครับ